ตลอดข่าวพร้อมเสิร์ฟเมนูเด็ดให้คลายร้อน
ด้วยข้าวเหนียวมะม่วงร้านเก่าแก่ของสุรินทร์
สุดแสนละมุนลิ้นกับแกงอ่อมลูกฮวก
อาหารพื้นเมืองถิ่นอีสาน
พลาดไม่ได้ลาบเป็ดยโสธร
การันตีความแซ่บ
และข่าวสนุกสนานเฮฮาให้คลายร้อน
อาทิตย์นี้บ่ายสองโมงนะคะ